แน่แล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยอีกหนึ่งคนที่ต้องบอกว่าเป็นทั้งคนแรกที่ออกไปปฏิบัติการในการค้นหาคุณตังโมตอนที่ยังไม่รู้ว่าเธอเสียชีวิตแล้วด้วยซ้ำเนาะ
ตอนที่พระตกเรือใหม่แล้วก็เป็นคนที่นำร่างคุณตังโมขึ้นมาก็คือคุณไทยเอกพันธ์ อ๋อพี่ไทย
คือวันนี้คนพูดถึงกันมากที่สุดก็คือเรื่องบาดแผลของคุณตังโมบนใบหน้า
คือพี่ไทยเนี่ยก่อนหน้านี้ไม่เคยออกมาพูดเรื่องนี้เลย
แล้วก็จริงแล้วทุกคนก็คือพยายามพูดคุยกันแหละว่าเอออย่าแชร์รูปรูปศพนะ

ผ่านไปสิบสี่วันวันนี้คุณไทยออกมาพูดค่ะ
คุณไทยบอกว่าคือที่ไม่ได้ออกมาพูดก่อนหน้านี้เพราะว่าก็รออยู่
รอว่าทางตำรวจทางนิติทางแพทย์อะไรอย่างนี้เขาจะออกมาแถลงอะไรเรื่องนี้ไหม
เขาบอกย้อนกลับไปนะคะบ่ายโมงสิบนาทีวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์
ตอนที่ร่างคุณแตงโมลอยขึ้นมาเนี่ย
พี่ไทยนี่แหละคือคนที่นั่งเจ็ดสกีไปนำร่างคุณตังโมเข้าฝั่ง

ถูกไหมคะเพราะมันไลฟ์ผ่านทางโซเชียลแล้วก็สื่อก็ออกกันหมด
พี่ไทยบอกว่าจังหวะที่พลิกตัวคุณแตงโมขึ้นมา
คือตอนแรกเนี่ยร่างคุณตังโมลอยขึ้นมาในท่าหน้าคว่ำอยู่ในน้ำ
ที่ทุกคนเห็นเนี่ยที่พี่ไทยพาคุณแตงโมกลับเข้าฝั่งเนี่ย

แต่ช่วงเวลาต่างที่เขาจะไปดูแลกันเนี่ยเราจะไม่เห็นหรอก

แต่พี่ไทยบอกพี่ไทยเนี่ยเห็นเพราะว่าเป็นไปตามหน้าที่
พี่ไทยต้องพลิกร่างขึ้นมาให้เป็นท่านอนหงาย
เพื่อที่จะให้กู้ภัยเนี่ยถ่ายภาพเป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิถ่ายภาพ
สิ่งที่พี่ไทยเห็นก็คือว่าตาข้างซ้ายของคุณตังโมค่ะมันถลนออกมา
แต่ว่าตาข้างขวาเนี่ยปิดสนิทลักษณะบวมช้ำเลือดช้ำหนอง
ความรู้สึกส่วนตัวของพี่ไทยนะในฐานะที่เป็นกู้ภัยนะ
ไทยบอกว่ารู้สึกว่ามันผิดปกติ
เพราะเท่าที่เคยเจอศพจมน้ำทั่วไปเนี่ยถ้ามันจะปูดมันก็ต้องปูดออกมาทั้งสองข้างอะ
ไม่ใช่ปูดข้างปิดข้างแบบนี้และศีรษะจะไม่มีรอยบวมช้ำ
แต่หน้าของคุณตังโมที่พี่ไทยเห็นเนี่ยพี่ไทยใช้คำว่าบวมช้ำเลือดช้ำหนอง
ส่วนในช่องปากจังหวะที่เจ้าหน้าที่เตรียมจะใช้ก้านสำลีตรวจกระพุงแก้มเพื่อตรวจ ดี เอ็น เอ
พี่ไทยนี่แหละเป็นคนเอามือไปบีบปากของคุณตังโมให้อ้าออก
ซึ่งในนั้นเนี่ยพี่ไทยบอกว่ามีทั้งดินโครนสิ่งปฏิกูลเลือดแล้วก็หนอง
และฟันหน้าด้านบนเนี่ยหักหลอ
เขาบอกว่าลักษณะคือหนังกำพร้าเนี่ยเริ่มหลุดส่วนรอยที่คอ
อาจจะเกี่ยวข้องกับสร้อยก็ได้เหมือนกันเพราะว่าเหมือนกับพออะร่าง
มันเน่าเปื่อยไปตามการเวลาตัวสร้อยมันก็อาจจะไปเสียสี
ทำให้เกิดรอยแผลก็เป็นไปได้ อ่าเดี๋ยวลองคุยกับพี่ไทยดีกว่า
ค่ะ พี่ไทยเอกพันธ์อยู่กับเราที่ไทยรัฐนิวโชว์นะครับ
สวัสดีครับพี่ไทยครับ สวัสดีครับพี่ไทยครับ พี่ไทยครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม น้องผู้หญิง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

ปิดให้น้องแล้วก็พาน้องขึ้นฝั่งหลัง จากขึ้น ฝั่งแล้วปุ๊บ ก็รอตำรวจที่จะมาพิสูจน์หลักฐานนะครับว่าเป็นอ่าใครอะไรยังไงคือตามขบวนการกฎหมายเขานะครับ ก็ผมเพิ่งได้เอาผ้ามาอีกผืนเอาผ้ามาเยอะมากปิดล้อมน้อง เอาไว้ให้ตำรวจ ถ่ายได้ อย่างเดียว ใช่ให้ตำรวอืมค่ะ ครับ ครับ อ่า วันนั้น เห็นจะเห็นว่า ปิดไว้เลยอืม ครับ จถ่ายได้อย่างเดียวนะครับ แล้วก็นำร่างน้องไปขึ้นรถตู้จากรถตู้เสร็จปุ๊บก็ไปที่ สน นนทบุรี
แล้วตำรวจก็ขึ้นมาถ่ายอีกหนึ่งชุด คือศพน้องแตงโมเนี่ยถ่ายสองครั้งเท่านั้น และไม่มีใครได้ถ่ายนอกจากตำรวจเท่านั้น ค่ะ
ใช่ครับตอนแรกเนี่ยไทยไม่อยากที่จะอะไรเกี่ยวกับใบหน้าหรือว่าอะไรจะไปล้ำเส้นอะไรเขานะครับไม่ได้ ไม่อะไรอย่างนั้นเลยก็คิดว่าถ้าเกิดส่งนิติเวชนิติเวชโรงโรงพยาบาลตำรวจแล้วเนี่ยเ ขาน่าจะพิสูจน์และเขาน่าจะบันทึกไว้ว่าน้องในร่างกายของน้องเนี่ยโดนอะไรบ้างนะครับ โดนอะไรครับ อืมครับอืม บ้างเขาก็น่าจะโอเคเอาละวันนี้ตั้งโต๊ะแถลงว่าสรุปแล้ว ร่างกายของน้องแตงโม มีอะไรบ้างส่วนไหนครับ
ของหนักของอะไรที่ทำให้เกิดเสียชีวิตอะไร ต่างๆนี้แต่ไทยก็รออยู่นานมากจนกระทั่งได้ยินคำว่า พรุ่งนี้จะทำให้ปิดคดีให้ปิดสำนวนให้จบ ไทยอ้าว เฮ้ยไทยก็รออยู่อะไม่เห็นมีไอ้เรื่องไอ้นี้ใบน่งใบหน้าตาฟัน ไทยก็เลยเมื่อวานนี้รู้สึกว่าเอ่อืม ครับ อใครไม่รู้โทรมาไทยเขาเขาก็ถามอันนี้ขึ้นมาไทยก็เลยได้มีโอกาสได้พูดนะครับ
แล้วก็ มีน้องตำรวจคนหนึ่งซึ่งมาให้ไทยเนี่ยช่วยพลิกศพน้องแตงโม เพื่อจะถ่ายรูป ครับอืม
ครับ อันแรกเลยก็คือถ่ายหน้าตาหน้านะครับแล้ว
น้องหมูเนี่ยน้องหมูเป็นพนักงานของมูลที่ร่วมกตัญญูนะครับ ก็อยู่ด้านศีรษะตรงท้ายอยู่ตรงตรง ทางด้านขานะครับ น้องหมูเขาก็บอกว่าพี่ครับช่วย บีบปากน้องแตงโมหน่อย ครับอืม
เพราะว่าผมจะเอา เหมือนกับสำลีเหมือนกับ cotton bud นะครับแต่มันอันใหญ่หน่อย
แห่เข้าไปที่ ปากน้องแตงโมเพื่อจะหาหาหาเนื้อเยื่อที่กระพุ้งแก้มน้อง ครับ
พออ้าปากเสร็จปุ๊บเนี่ยน้ำมันก็ทะลักออกมาทะลักออกมา จากปากน้องอืม
นะครับแล้วลิ้นกระจุกออกมาทีนี้ฟันเนี่ยให้เห็น ถ้าเห็นฟันอะหัก
ไทยก็คิดในใจว่า เอ๊ะหรือว่าน้องเขาใส่ฟันปลอม เกิดอุบัติเหตุเมื่อคราวที่แล้วน้องเขาก็ฟันหัก เกิดอุบัติเหตุครั้งที เออ ใช่ใช่ อืม
แล้วน้องเขาก็ฟันหัก แล้ว ทีนี้หมอ มาบอกว่า น้องฟันไม่หัก ผมก็เอ๊ะ หรือว่ามันคนละซี่กัน อ่าวันนี้ หลายคนก็คุยกันอยู่ว่าเป็นเออ
แต่ผมเห็นเนี่ยคือฟันหลอหลอโดยที่แบบว่าเห็นเลยอะเห็นเลยนะครับ
หรือตาผม อาจจะ ฝ้าฟางไปเลยก็ได้ไม่รู้นะฮะแต่ผมเห็นแน่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าฟันน้องหัก อืมครับ อืม
แต่ผมเอารูปเก่าที่น้องเกิดอุบัติเหตุมาดูเนี่ยฟันน้องก็หักอยู่
ฟันน้องก็หักอยู่แล้วทีนี้โอเคผมก็ช่วยเขาพลิกพลิกด้านหน้าพลิกด้านหลังพลิกนู่นพลิกนี่
ก็ดูสังเกตดูหลายๆอย่างแต่ ทีนี้มามาฉุดใจที่ว่า ตาจริงๆแล้วปกติคนจมน้ำเนี่ยนะครับ ครับครับ
จะเอาขึ้นมาจะสองวันสามวันก็แล้วตาเนี่ยจะถลนออกมานอกเบ้าเนี่ย เท่ากันทั้งสองทั้งสองทั้งสองข้างไม่ว่าจะซ้ายหรือขวา
แต่ของน้องเนี่ย ของน้องเนี่ยอีกข้างหนึ่งถลนออกมาอีกข้างหนึ่งบวมปิดคือตาไม่ถลน ต้องเท่ากัน
แล้วมีมีแผลบวมมีแผลเหมือนกับว่าโดน ของแข็งกระแทกนะครับ กระแทกแล้วมันบวมช้ำ มากอะครับ
คือมันก็เหมือนกับคือมองด้วยสายตาเปล่าเนี่ยรู้เลยว่า เออไม่ปกติ
อืมแต่ตอนนั้นไทยไทยไม่พูดไทยเห็นแต่เอาเฉพาะแผลที่ฉกรรจ์ก่อนเพราะว่าอันนั้นเรื่องราวนั้นเป็นของนิติเวชโรงพยาบาล ตำรวจเขาจะพิสูจน์ทราบนะครับ ค่ะ
แต่เมื่อวานที่พูดก็เพราะว่าเห็นเงียบไปไม่มีใครพูดถึงแผลจุดตรงนี้นะครับ
คือทีนี้พอพอมันผ่านมาสองสัปดาห์จนถึงเมื่อวานเนี่ย
พอมันมีข่าวมาว่า เดี๋ยววันศุกร์เนี่ยตำรวจจะสรุปอะไรแล้วนะ
ซึ่งความจริง ใช่จะปิดสำนวนปิดปิดคดีแล้ว
ซึ่งความจริงตำรวจเขาบอกว่าเขามาบอกแล้วเขามาชี้แจงแล้ว
ยังไม่สรุปหรอกเพราะว่าเขาส่งไปอีกสองสถาบัน
เพื่อจะตรวจอย่างละเอียดว่าบาดแผลเนี่ยเกิดจากอะไร
หรือว่าเกิดขึ้นก่อนหรือว่าหลังกันเสียชีวิต
แต่พี่ไทยเนี่ยก็เลยกังวลว่าเฮ้ยแล้วรายละเอียดต่างเนี่ย
อย่างที่คุยกันเนี่ยอย่างที่เราคุยกันเนี่ยได้แจกแจงหนึ่งสองสามสี่มาหรือยังว่า
มันเกิดจากอะไรประมาณอย่างนี้ใช่ไหม อ่า ใช่ครับใช่ครับ
ตาเกิดจากอะไรไปโดนอะไรใต้น้ำหรือว่าไปโดนก่อนโดนหลังอะไรยังไง
ฟันเกิดจากอะไรฟันเคยหักจริงอะไรยังไงพี่ไทยบอกว่า
อยากจะให้เคลียร์ตรงนี้ด้วย ใช่ครับ คือมันจะได้สบายใจทั้ง ทั้งฝ่ายกฎหมาย อ่า
แล้วก็ประชาชนที่เขาตั้งตารอมาอดหลับอดนอนกันมาเกือบทั้งประเทศนะครับ
เพื่อจะพิสูจน์ทราบว่าสรุปแล้วน้องเนี่ย อุบัติเหตุหรือว่ามันอะไรกันแน่
พี่ไทยถ้าถ้าแถลงออกมาเนี่ย แล้วสรุปว่าเป็นอุบัติเหตุ หรือ ไม่ใช่การฆาตกรรม ครับผม
อันนี้พี่ไทยไม่ได้ติดใจติดใจไหมหรือว่ายังไงหรือว่าสงสัยไหม
คือถ้าเกิดออกมายังไงพวกเรามันก็ไม่มีไม่มีสิทธิ์ที่ติดใจอะไรอยู่แล้วนะครับ
กระบวนการยุติธรรม แล้วก็กระบวนการนิติเวชวิทยาศาสตร์
ค้างคาใจว่าเอ๊ะมันยังไงอย่างนู้นอย่างนี้
เราก็ต้องมาช่วยกันที่จะหา หาหลักฐานต่างๆที่จะมาหักล้างหรือว่าลบล้าง ครับ
กับสิ่งที่ ทางผลพิสูจน์ออกมานะครับของฝ่ายประชาชนก็มี
ร่วมกับผมรู้สึกว่าดีใจชื่นใจแทนน้องนะครับว่า
ค่ะ พวกเรายังไม่ไม่ทอดทิ้งนะครับ
ไม่ทอดทิ้งไม่ว่าผลสุดท้ายแล้วผลมันจะออกมายังไง
แต่เรา ก็ทำดีที่สุดแล้ว อืมแล้วก็ขอให้เคลียร์กันให้ชัดแล้วก็
ไม่ติดใจสงสัยก็พออะไรประมาณอย่างนั้น ใช่ครับถูกต้องครับ
ต่อให้ คุณสรุปว่าคุณตังโมไปปัสสาวะท้ายเรือจริง
อืมอ่าแล้วมันก็เป็นเหตุการณ์ตามคำบอกเล่าของคนในเรือจริงจริง
แต่ถ้า มีหลักฐานแล้วก็เคลียร์กันเคลียร์กันชัดพี่ไทยคิดว่าคนก็ไม่ติดใจครับ
ก็ไม่ติดใจครับ มันเริ่มติดกระดุม ผิดเม็ดแรกแล้วอะอืม
ตั้งแต่แรกแล้วครับ สุดท้ายมันก็หาทางลงไม่ได้
สุดท้ายอีกกระดุมเม็ดนึงก็จะไปติดที่ไหนวะประมาณนี้ครับ
หมายถึง กระดุมเม็ดแรกของพี่ไทยคืออะไรคะ
หมายถึงใครที่ติดกระดุมเม็ดแรกผิด ตั้งแต่เริ่มแรกเลยฮะ
ตั้งแต่เกิดเหตุขึ้นมา ถ้าเกิดทุกคน ไม่มีการพูดไม่จริง ครับ
ทุกอย่างมันก็น่าจะจบไปสวยโดยที่แบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แต่คุณเริ่มทำเหมือนกับมีพิรุธตั้งแต่แรกเริ่มที่น้องตกลงไป
ถูกต้องไหมครับ มันอันนี้หมายถึงห้า คนบนเรือใช่ไหม
ถูกต้องครับถูกต้องครับ แล้วก็มีการโทษอาสา
มีการโทษกู้ภัยมีการโทษนู่นนี่นั่นมันเป็นอะไรที่แบบอื้อหือ
ซึ่งผมฟังดูแล้วรู้สึกว่าเออผมก็ไม่ได้ว่าอะไรทั้งห้าคนนะครับ
แต่ถ้าทั้งห้าคนเนี่ยสมมุติว่า เราไปกันเนี่ยครับ
เราไปเที่ยวไปเอ่ออะไรกันบนเรือเนี่ยสมมติว่า เพื่อน ครับ
หรือว่าไม่ใช่คนรู้จักด้วยตกลงไป ผมเนี่ยอืม
หนึ่งเนี่ยผมต้องกระโดดลงไปหรือไม่ก็เอา เสื้อชูชีพเนี่ย
โยนให้เขาจนกว่าจะหาร่างเขาเจอเราจะ ไม่กลับเราจะไม่ครับ
คือต้องหาคนทั้งคนน่ะตกลงไปในน้ำอะ
แล้วห้านาทีสิบนาทีไม่ขึ้นมาคือคือต้อง
คือต้องตายแน่นอนอะอยู่ในน้ำอะจะไม่ทำอะไรเลยเหรอ
แต่คุณกลับบ้านเอาเรือไปเก็บ อย่างเงี้ยมันคืออะไรอะครับ
ตั้งแต่แรกเลย เขาบอกเขาวนหาก่อน เขาวนหาสิบแปดรอบ
วนหาโดยการที่ขับเรืออย่างนี้ฮะ วน หานั่น คือวนหา ใช่ วันนี้ มีกล้อง วงจรปิดออกมา
มีกล้องวงจรปิดออกมาหลายจุดพี่ไทยเขาวนเขาวนวนวนวน
เขาไม่ได้หยุดเพื่อหานะเพราะเขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าตกตรงไหน
เขาก็วนเรือกลับมาแล้ว ก็วนวนวนอะแล้ว คนแรกที่
คนแรกที่รู้ว่าน้องตกลงไปเนี่ยถ้าเกิดรีบบอกคนที่คนขับเรือ
เขาจะไม่เพื่อไม่เหมือนกับพวกเรือเรือ อ่าตังเก
รืออะไรกว่าจะหยุดเครื่องได้ก็ต้องเลาะเลาะเลาะกว่าจะหยุดได้
แต่อันนี้เขาจะหยุดตึ๊กทันที แล้วห่างจากนั้นไม่เกินห้าเมตร
หรือสามเมตรก็ถอยมารับน้องได้ทุกอย่างมันมันแก้ไขได้อยู่แล้ว
ใช่ไหมครับเอา เอาตามหลักความเป็นจริง ธรรมชาติอืม ครับ
ขับเรือไปเพื่อนตกน้ำเฮ้ยเดี๋ยวจอดก่อนจอดก่อน
มีคนตกน้ำเรือจอดปุ๊บ ถอยมานิดนึง ก็ต้องเจอ

แสดงว่าในช่วงเวลานั้นมันเกิดอะไรขึ้นทำให้คนบนเรือไม่ทำแบบที่พี่ไทยบอก ค่ะ
แต่ไปเลือกการใช้การวนวนวนวนหา ครับ
มันก็เลย หาไม่เจออย่างเงี้ยเหรอใช่ไหม อันนี้ก็
ถูกต้องครับเขาไม่รู้เขาไม่ไม่ตั้งใจว่า
หา ตั้งใจว่าหาไม่เจอหรือเปล่า

ก็เป็นคำถามของสังคมทุกวันนี้
ที่เกิดขึ้นอยู่ทุกวันนี้นะครับว่า

ไม่เคลียร์เลยว่า สรุปแล้วน้อง อืม
จะเสียชีวิตโดยแบบไหนกันแน่ที่จะออกมา

ก็ ฝากบอก ทาง เจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับ
ที่พิสูจน์หลักฐานตัวน้องแตงโมเนี่ยนะครับ ครับ

มันมีคดีแบบนี้ผมคิดว่าหลายๆคนนี่หนักใจ
แต่ก็ทำอะไรไม่ได้มากนะครับ
ก็ขอให้มันไปตามกระบวนการที่มันเป็นความจริงแท้จริง
สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังดี

กฎหมายไม่ยุติธรรมแต่กฎแห่งกรรมเนี่ยยุติธรรมเสมอ
รับรองใครทำอะไรไว้มันต้องได้อย่างนั้น
พี่ไทยหวังว่าความจริงจะปรากฏแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อย่างนี้หรอมันมัน

คุณภาคภูมิครับ สิบสี่ วัน ที่ผ่านมาครับ
คุณได้อะไรจากคดีน้องแตงโมที่เป็นเรื่องจริงบ้าง
พูดตรงก็คือตอนนี้ก็ยังยังไม่ได้เลยรวมทั้ง

คือเรียกว่าข้อกังขาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้มันยังคงอยู่
ทุกวันนี้สังคมยังช่วยกันตามหายังช่วยกันจับผิด มันยังอึมครึมอยู่เลยทุกอย่างทุกคนช่วยกันคือเคลียร์หาหลักฐาน
คือมันยังอึมคือไม่มีคำตอบอะไรที่แท้จริงร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ

ซึ่งเราหวังว่ามันจะออกมาโดยเร็วที่สุดจากเจ้าหน้าที่เอาไม่พูดถึงเจ้าหน้าที่ฝ่ายไหนก็แล้วแต่นะ
แต่วันนี้พี่ไทยบอกว่าสุดท้ายแล้วขอให้ออกมาจริงสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังดีโอ้โหพี่ไทย
ครับฟังแล้วก็แอบเศร้าใจเหมือนกันนะแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่มันครึ่งเดียวเองนะ

ตายแล้วอะไรยังไงกันนี่ อยากฝากอะไรบอกถึงคุณแตงโมไหมฮะถ้าฝากได้
ผมไปทำบุญให้น้องเรียบร้อยแล้วครับผมไป ทำบุญ เอ่อไปเอาเสื้อผ้าผ้าห่มเอาให้น้อง ครับ
เอาหงอาหารไปให้น้องโดยผ่าน โดยผ่านพิธีกรรมโดยที่ อ่าไปที่วัดแดงธรรมชาตินะครับ
ที่มี พญานาคนะครับ ที่ผมไปทำมานะครับ ครับอ่

คืออันนี้คือเดี๋ยวผมเล่าเล่าเล่าเล่านอกเรื่องนิดนึงนะ

คือผมเนี่ยไปซื้ออาหารให้น้อง

แล้วทีนี้เนี่ยผมไม่ได้บอกใครเลยว่าผมซื้ออะไรบ้าง
ที่เอาไปให้น้องทานที่จะไปที่วัดที่จะไปทำพิธีถวายให้กับ ทางทางทางวัดแล้วก็อุทิศ ส่วนกุศลให้กับน้องแตงโมครับ

แล้วทีนี้เนี่ยมีคนหนึ่งซึ่งให้ผมไปทำเนี่ยเขาผ่านเหมือนกับว่า
ได้รับอภิญญา มีอภิญญาวิเศษนะครับ

มาให้ผมเนี่ยไปทำให้น้อง เพราะว่าผมเนี่ยเป็น คนเจอร่างน้อง แล้วก็อุ้มน้องขึ้นมา เนี่ย น้องบอกว่าน้องหนาว มาหาเขาสองครั้งแล้ว พูดคำว่าหนูหนาวอืมครับ
เขาก็เอ๊ะ เสียงใครเป็นเสียงใครเขาก็พยายามสื่อสาร โอ้เหรอฮะ
ก็เป็นเสียงน้องแตงโมจริงๆก็เลยโทรมาหาผมให้ผมไป
แล้วเขาหิวด้วยก็เอาอาหารไปให้เขา
แต่ก่อนที่ผมจะถึงที่วัดเนี่ย
เขาโทรมาเขาโทรมาเลยนะ

น้องบอกว่าน้องดีใจมากจะได้กินขนมจีน

เขาเขาดีใจมากจะได้กินขนมจีนผมก็บอกว่า อ่า
เฮ้ยใครบอกว่าอ้าวน้องไงน้องแตงโม
เขาบอกเขาดีใจมากเขาจะได้กินเขาอยากกินขนมจีน
ครับ ผมว่าขนลุกเฮ้ยผมบอก
แล้ว แล้วรู้ได้ยังไงว่าผมซื้อขนมจีนไป
พี่ไทย ซื้อขนมจีนไป ผมซื้อขนมจีนไป ถูกต้องครับผมซื้อขนมจีน

น้องบอกน้องดีใจมากผมขนลุกทั้งตัวเลยเฮ้ย
เขารู้ได้ยังไงเขาบอกเนี่ยน้องมาบอกน้องดีใจมากจะได้กินขนมจีน

จากพี่ไทย นี่จุดนี้ซึ่งซึ่งทำให้ผมรู้สึกว่า อ๋อ
เขาจะ เอ่ออะไรหรือเปล่าเกี่ยวกับไอ้เรื่อง

เชื่อขึ้นมาเลยว่าหรือว่าเขาสื่อกันได้กับน้องแตงโม
โดยพ่อปู่พญานาคราชที่เขา ดูแลในในแม่น้ำ
เจ้าพระยาตรงนั้นนะครับ ผมก็โอเคแล้วทีนี้น้องเขาก็สื่ออะไร ครับ
มีบอกว่ามีเยอะแยะเรื่องราวเยอะแยะมากมาย ซึ่งผมฟังแล้วผมต้องอึ้ง
ทุกคนทั้งประเทศก็จะต้องอึ้งเรื่องราวเกี่ยวกับน้อง
ที่มันเกิดเหตุการณ์นี้ คือเขาเล่าให้ฟังว่าว่าสื่อออกมาว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับตัวเขาอย่าง
เหรอคะ เกิดขึ้นกับตัวน้อง เกิดขึ้นกับตัวน้อง
บนเรือ เนี่ยเหรอฮะ แต่ผมก็ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้น เขาพูดไม่ได้เพราะบนเรือเห รอพี่ไท
ผิดกฎผิดกฎของเขาเขาพูดไม่ได้ อ๋อเขาบอกว่าเขารู้
เขาบอกว่าคุณแตงโมมาสื่อเขารู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่เขาไม่สามารถบอกกับคนอื่นได้ เขาไม่สามารถที่จะพูดอะไรได้ทั้งสิ้น
แล้วบอกตำรวจก็ไม่ได้เหรอคะ บอกไม่ได้ครับ
เผื่อมันจะได้เจอพยานหลักฐาน อะไรที่มัน ผิดกฎผมก็ยังอยากจะรู้เลยผมก็ยังจะรู้เลยบอกบอกพี่
เขาบอกไม่ได้ไม่ได้เพราะมันอันตรายด้วยไม่เป็นอันตรายเขาบอกเป็นอันตราย แค่นี้ผมพี่ไทยก็ เลยเชื่อว่
พี่ไทยก็เลยเชื่อว่าการทำบุญต่างให้กับคุณแตงโมเนี่ยสามารถไปถึงคุณแตงโม

เอาแล้วอย่างนี้ที่ ปตนุพัฒน์กับโรเบิร์ตตอนนี้เป็นสองผู้ต้องหาเนี่ย
เขาจะบวชให้บวชพระไม่ได้บวชพรามให้ก็ได้อย่างนี้
พี่ไทยคิดว่าไปถึงไหมหรือว่ายังไง

ไม่น่านะ ไม่น่า
ถ้าน้องเขาไม่ยินยอมน้องเขาไม่อะไรไม่น่าครับ
เขาก็บวชคงสบายใจกับตัวเขาเองนะครับ
คงได้ความสบายใจกับตัวเขาแล้วก็ทำให้สังคมรู้สึกว่า ครับ
โอเคให้อภัยเขาอะนะครับเขาก็โอเคสละ
แล้วที่อยากจะทำบุญให้กับน้องนะครับ
มันก็แค่น่าจะได้แค่นั้นนะครับ
เดี๋ยวตามคดีกันต่อไปนะครับพี่ไทยครับ
วันนี้ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะฮะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับขอบคุณ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีค่ะ
พี่ไทยเอกพันธ์นะครับก็เล่าให้เราฟังก็คืออย่างที่ฟังนั่นแหละก็
ความจริงแล้วตั้งข้อสังเกตเพราะว่าเกรงว่าเดี๋ยวจะสรุปคดีแล้วบาดแผลต่าง
จะเคลียร์ให้ชัดหรือเปล่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคุณแตงโมกันแน่
ใช่ค่ะซึ่งถ้าเรื่องบาดแผลเนี่ยนอกจากคือ